ต่อกันที่น้องจีนอาทยาธิตกุลนะคะก็สร้างประวัติศาสตร์ค่ะ

น้องจีนอาทยาธิติกุลนะคะนักกอล์ฟหญิงสมัครเล่นทีมชาติไทย
วัย สิบหก ปีเท่านั้นค่ะจากจังหวัดราชบุรีนะคะ

ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสน ยูโร หรือว่า สิบเอ็ด ล้านบาท
ซึ่งน้องจีนทำสกอร์รวม ยี่สิบสอง อันเดอร์พาร์

รับเงินรางวัลไป สี่หมื่นห้าพัน ยูโรค่ะ หรือว่า หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทนะคะ
แล้วก็จะได้รับเชิญไปแข่งขันกอล์ฟรายการเมเจอร์
ซึ่งทั้งสองรายการนี้ค่ะน้องจีนเคยคว้ารางวัลนักกอล์ฟสมัครเล่น
ที่ทำผลงานดีที่สุดมาแล้วด้วยค่ะ
ต่อกันที่กอล์ฟหญิงเมเจอร์ที่สามของปี
ชิงเงินรางวัลรวม สามล้านแปดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ที่รัฐมินิโซตาสหรัฐอเมริกานะคะ
จบวันสุดท้ายค่ะโปรเมเอเรียจุธานุการ
พลาดโอกาสที่จะคว้าแชมป์แรกในปีนี้นะคะ

จบที่อันดับสิบเอ็ดร่วมนะคะ
ขณะที่พี่สาวโมริยาจุธานุการ
จบที่หนึ่งโอเวอร์พาร์อันดับยี่สิบหกร่วม

มือหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลกจากออสเตรเลียค่ะ
หลังจากไม่มีใครทำสกอร์ได้ต่ำกว่านะคะ

แล้วก็เป็นโปรสาวชาวออสซี่คนแรกในรอบ สิบสาม ปี

ปิดท้ายที่สนุกเกอร์หญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบ
ที่สโมสรไฮเอ็นสนุกเกอร์กรุงเทพ
ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่ง ล้านบาท รอบชิงชนะเลิศแข่งระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรมค่ะ มิ้งสระบุรีหรือว่าณชรัตน์วงหฤทัยวัย สิบเก้า ปีนะคะ เจ้าของแชมป์เยาวชนโลก สาม ปีซ้อน
ที่สามารถโค้นอึ้งออนยีดุกีแชมป์โลกสองปี
หลังจากฮ่องกงมาได้ในรอบแปดคนสุดท้าย
สู้ความเก๋าของรีแอนอีแวนส์เต็งหนึ่งจากอังกฤษไม่ไหวค่ะ

ก็แพ้ไป สามต่อหก เฟรมค่ะ
รับเงินรางวัลไป หนึ่งแสน บาทนะคะ
ส่วนอีแวนส์นะคะวัยสามสิบสามปี

พร้อมกับรับเงินรางวัลไป สองแสนสี่หมื่น บาทค่ะ